เพราะว่ามีนักเรียนนักเลงมาก่อเหตุกันอีกแล้ว

คราวนี้ปลาระเบิดปิงปองใส่กันด้วยนะครับ

พี่เอกไม่เอาหนู อุ๊ย หนูกลัวอุ๊ยอุ๊ย

นี่

เราก็ไม่รู้จะไปไหนนะ

คลิปเหตุการณ์ที่มีนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ใช้ระเบิดปิงปองปลาใส่คู่อริ

อยู่ในตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน

ก็ถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้

ไปให้เร็วที่สุดอย่าไปอยู่ใกล้พวกนี้นะครับ

แต่ไม่ทันแล้วครับมันไปแล้ว
ก็เหลือแต่พวกซาก
เศษวัตถุระเบิดปิงปองที่ตกอยู่บนถนนนะครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์
อย่างนายสนองอายุสี่สิบเก้าเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง

บอกว่าขณะเกิดเหตุเป็นเวลาเกือบสี่โมงเย็น

ตอนนั้นมีวัยรุ่นสองกลุ่มใส่หมวกกันน็อกสวมเสื้อคลุมแขนยาว
ขี่จักรยานยนต์มาจอดใต้สะพานลอยสายสี่
ใกล้กับสี่แยกสาคอนเกษม
ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุมีวัยรุ่นอยู่อีกสิบห้าคน
อีกฝั่งหนึ่งมีห้าหกคน
ฝั่งที่มีสิบห้าคนเป็นฝ่ายเริ่มปลาระเบิดใส่ก่อนหนึ่งลูก
จากนั้นมีลูกที่สองกับลูกที่สามตามมา
แล้วก็ยกพวกข้ามถนนมานะฮะไอ้ฝั่งนี้มันเยอะกว่าครับสิบห้าคนนะฮะ
ปลาระเบิดใส่สามลูกยกพวกข้ามถนนมา
มีมีดด้วยนะฮะมีดยาวพกมาคนละด้าม
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ในคลิปก็คือไล่ฟันกันไล่ทำร้ายกัน
ดูซิเนี่ยสะพานลอยมันก็ไม่ข้าม
สะพานลอยอยู่แค่ตรงนี้สะพานลอยอยู่ตรงหัวมันเลยมันยังไม่ข้ามเลยคุณเขียนมาสอน
ให้มันข้ามไปตีกันบนสะพานเหรอ ตำรวจต้องแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะฮะ
ไม่ข้ามสะพานลอยเออจริงนะระเบิดนี่เสียงดังสนั่นวันไหว
อย่างที่ท่านเห็นนะครับฟังพี่สนองเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ
ตกใจครับตกใจ
เขาก็ไล่กันไปไล่กันมา ประมาณสิบนาที เขาก็แยกกันไปเอง
นั่งกันอยู่ตรงนี้โดนหมด เรียบร้อยหมดครับเละหมด
คือว่ามาทำอย่างนี้คนที่อยู่บริเวณนี้เขาก็จะเดือดร้อนโดนลูกหลงไปด้วย
แล้วมีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งเขาบอกโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปด
เพราะว่ามีถังแก๊สอยู่หน้าร้านค่ะตอนเกิดเหตุเนี่ยเสียงดังบุ้มเนี่ย
คิดว่าหม้อแปลงระเบิดหันไปดูอ้าววัยรุ่นวิ่งไล่ตีกันอาวุธครบมือ
แล้วปลาระเบิดใส่กันอีกโชคดีมากคือมันลงที่หน้าร้านนะ
แต่ไม่ไปลงตรงถังแก๊สที่วางเอาไว้ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ้าวแล้วเห็นเด็กนักเรียนไล่ตีกันอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นวิ่งข้ามมา
วิ่งข้ามมาแล้วระเบิดมันตกตรงนั้นอีกลูกนึง

แล้วทีนี้คนมันก็วิ่งข้ามมามันรถจอดหมดเลยนะเนี่ย
ตรงนี้รถจอดหมดเลยเพราะว่าไม่กล้า
มีดดาบทั้งนั้นเลยมีดดาบมีดมีดหวดอะ
ทุกคนเลยเพราะระเบิด

สะพ้ายอยู่ในซอยนั้นยังโทรมาถามเลยว่าเป็นไงมั่ง
เราก็กลัว ใช่โอ้โหกลัวเนี่ยก็กลัว
กลัวเลยแหละเพราะว่ากลัวโดนลูกหลงอะ
ถ้าเกิดเขาปืนยิงกันอะเราไม่รู้เรื่องโอ้โห

ต้องคอยมาคอยดูนะเวลานักเรียนเลิกมันคอยมาดักกัน
เราก็รู้พอเราเห็นนักเรียนมาก็เป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์มาเป็นแถวอย่างนี้นะ
มันตีกันแน่เลยไม่งั้นก็โทรบอกเทศกิจที่ ที่เทศบาลเนี่ย

บอกว่าตอนนี้ตรวจสอบแล้วนะครับจากภาพ
เป็นนักเรียนต่างพื้นที่กันแล้วก็มีเรื่องทะเลาวิวาส
จากพื้นที่ใกล้เคียงวิ่งหนีเข้ามาในเขตอ้อมน้อย
แล้วใช้ระเบิดปิงปองไล่ปลาใส่กันนะครับ
ก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะจากการตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของตำรวจตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัว

นี่เกิดไปเจอชาวบ้านที่เขาขับรถมา

แล้วก็เหยียบคันเร่งเร่งเครื่อง

ชาวบ้านก็ตกใจกลัวขึ้นมาเหยียบคันเร่งชนตายขึ้นมา